บุกจับดาราถ้าจำกันได้ก่อนอันนี้จำได้ไหมคะที่มีดารานักแสดง
ใช่ที่เขารอดตายจากรีสอร์ทหรูไฟไหม้
แล้วคือที่เขารู้กันว่าตรงนี้มันเป็นรีสอร์ทหรูมาก
เพราะว่าเหมือนเขาทำเป็นบ้านพักหลัง
แค่ประมาณเจ็ดแปดหลังเองแล้วหลังนึงแบบสามสิบสี่สิบล้านป่

แบบหูคือตอนแรกคนก็ไปโฟกัสเรื่องของ
บอกว่าอุ๊ยมันแพงจังแล้วบอกเขาไปพักกันทั้งครอบครัว
เขาต้องรวยมากเลยไหนนาฬิกาใด

เพราะว่าตำรวจกองบังคับการสืบสวนสอบสวน
ตำรวจภูทรภาคสองตำรวจสพเมืองพัทยา
ไปจับอ๋อไม่ใช่

คุณแยมคนนั้นน่ะดาราคนนั้นน่ะโดนจับข้อหาพนันออนไลน์

อันนี้เป็นพลตำรวจโทจิรพบภูริเดชนะคะ
ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนี่แหละ
ที่เป็นคนไปจับจับคุณแยมแล้วก็แฟนด้วย
มีนายภูมิพัฒน์ประเสริฐวิทย์นายเชษชัยหงคำ
แล้วก็คุณธมนต์พันธ์พานุชิตพุทธิวงศ์หรือคุณ

เขาบอกว่ามีการไลฟ์ในการไลฟ์ไลฟ์แล้วเล่นการพนัน
ใช่ค่ะคือมีทั้งร่วมกันเผยแพร่ภาพสื่อลามกอนาจารย์
ร่วมกันจัดให้มีการเล่นหรือชักชวนผู้อื่นให้พนันออนไลน์
สมคบเพื่อกระทำผิดฐานฟอกเงินและร่วมกันฟอกเงิน

ของกลางนะคะตั้งใจฟังค่ะทุกคน
รถยนต์สิบสามคันเป็นซุปเปอร์คาร์หกคัน
ลัมโบกินี่เฟอรารี่แมคลาเรน

ปอเช่ เมอร์ซิเดสเบนส์ บี เอ็ม ดับเบิลยู
กระบะหนึ่งคันมอเตอร์ไซค์สองคัน
เงินสดทั้งสกุลไทยและสกุลต่างประเทศ สี่สิบสอง ล้านบาท
นาฬิการูริชัดมิล
ปาเต้ฟิลิปโรเล็กซ์โอเมก้าแปดเรือน

กี่ใบฮะน้องมิ้น Hermès Louis Vuitton

หนูทำทั้งปียังไม่ได้เลยมั้งนะ ทั้งชาติ
คอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์อีกห้าเครื่อง ใบอะ
โทรศัพท์เคลื่อนที่อีกสิบแปดเครื่อง
สมุดบัญชีธนาคาร สี่สิบสี่ เล่ม
ครับผม โอ้โหสามคนมีบัญชีธนาคารสี่สิบสี่เล่ม

บ้านพักหรูอีกสี่หลังทรัพย์สินอื่นๆอีกรวมๆแล้ว

คือยึดหมดเลย ยึดหมดฮะ ยึดหมด

แล้วเงินสดอยู่ในกระเป๋าเดินทางนะฮะ ใช่ฮะ เปิดกระเป๋าเดินทางมาไม่มีเสื้อผ้ามีแต่เงินแพ็คแบบเป็นก้อนเป็นปึ้งเลยเป็นเนี่ยเป็นปึกเลยฮะ ชานงชาแนล อุ้ย
จึ้งมากประเด็นคือคดีนี้เจ้าหน้าที่ว่าไงรู้ไหมคะ

เขาตามสืบสวนมาสองปีกว่าแล้วค่ะ
ไม่ใช่เพิ่งจะมาอยู่มาปุ๊บเอ้าจับไม่ใช่นะ
แล้วก็เป็นเว็บไซต์ที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับภาพยนตร์การถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลที่เป็นการละเมิดลิขสิทธิ์
ตำรวจเขาก็แกะรอยตรวจสอบเส้นทางการเงินไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
เขาไม่ได้จับปีเดียวคือในที่สุดแล้วเขา เขาติดตามมาสองสามปี เขาตาม เขาตามอยู่สองปี
แล้วเขาก็ค่อยไล่เส้นทางไปเรื่อยว่าปลายทางไปจบที่ไหน
ที่เป็นผู้ได้รับผลประโยชน์ที่แท้จริงตำรวจใช้คำนี้นะคะ
จากการเก็บค่าสมาชิกและจัดให้มีการเล่นพนันผ่านระบบอินเทอร์เน็ตบนเว็บไซต์
โดยเฉพาะช่วงเดือนเมษายนถึงกันยายนค่ะ
นายเชษชัยเนี่ยมีการถอนเงินออกจากบัญชีม้านะสามสิบแปดครั้ง สี่ร้อยล้านบาท ครับ อื
นายภูมิพัฒน์ภูมิพัฒน์เป็นคนควบคุมสั่งการในการถอนเงินสดออกจากบัญชีในแต่ละครั้ง

เจ้าหน้าที่ก็เลยรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดอนุมัติหมายจับและหมายค้นจากศาลนะคะ

ตรวจสอบระบบหลังบ้านของเว็บไซต์
บัญชีลูกค้าที่เล่นพนันออนไลน์อะ
กว่าราย ยอด อืม เขารู้หมดเลย
อ๋อเพราะว่าหลังบ้านมันเห็นหมดอยู่แล้วค่ะเพราะว่า

นี่ยอดการเล่นพนันหมุนเวียนต่อเดือน

พี่ว่าสามร้อยล้าน สามร้อยล้าน

ต่อเดือน ต่อเดือน พี่ยังตีว่าตอนแรกพี่ยังคิดว่าเป็นหมื่นด้วย
ต่อเดือนนะ ต่อเดือนค่ะ
และข้อมูลการเสียภาษีย้อนหลังของผู้ต้องหาทั้งสามราย
ไม่พบว่ามีแหล่งที่มาของรายได้อื่น
เพียงพอในการซื้อทรัพย์สินที่ตรวจยึดข้างต้น

ฮะ เลยคิดว่าอันนี้แหละ
คือเงินที่ได้จากการประกอบธุรกิจเว็บพนันออนไลน์ไปซื้อทรัพย์สิน
เป็นการฟอกเงินเพราะฉะนั้น
ยึด เรียบ เจ็ดร้อย ยึดหมด โอ้โห ยึดหมดเลย

เอ่ยบ้านเอ่ยเงินสดนาฬิกากระเป๋าหรู

ยังไงมันก็ปิดไม่มิดเพราะว่ามันมันเหมือนเป็นแบบ
เป็นสายที่มันต่อกันชัดเจนมันสาวไปปุ๊บ
ยังไงก็เจอ เขาเก็บเงินสดได้ไม่หมดอยู่แล้ว
ต้องมีเส้นทางการเงินเพราะว่าเดี๋ยวนี้คนเรา

แล้วยิ่งเข้าเว็บอะค่ะ อ่าเรียบร้อยลูกค้าเยอะด้วย

แต่ก็ยึดทรัพย์สินไว้ก่อน ใช่เขาก็ต้องหาหลักฐานมายืนยันให้ได้ว่า
เหมือนเวลา ยัน ภาษี อะเออ คุณไปหามาเลยว่า คุณเอาเงินที่ไหนรายได้ไหนต่อปีคุณได้เท่าไหร่ ก็เหมือนForex อะ อ่า
คุณเล่นละครเหรอหรือคุณทำธุรกิจ ถ้าเล่นละครเจ็ดพันกว่าล้านหรืออะไร
ต้องมาดีแคร์ แต่คุณแยงเขาไม่เล่นนานแล้ว
เมื่อก่อนเขาเล่นจากวงวง ใช่เขาหยุดไปหยุดไปนานแล้วนะนะฮะสำหรับน้องแยน แต่เงี้ย
เล่นจากจากวง ใช่จากวงช่องเจ็ด แต่ที่เขาก็ในนี้เขาบอกว่าไม่พบกันเนี่ย
ดูจากหลักฐานการเสียภาษีไม่มีสินรายได้ไม่แมทกับ ไม่แมทกับของที่ซื้อ
แปลว่าอันนี้ถ้าคุณปฏิเสธว่าคุณไม่เกี่ยวข้องไม่ได้อะไรก็
อธิบายให้ได้ก็พอ อธิบายให้ตำรวจฟังได้ ถ้าอธิบายได้คุณรอด ถ้าอธิบายไม่ได้ก็ แต่เขามีหลัก ต้องหาคำตอบ จบนะฮะ
เส้นทางการเงินเนี่ยยากนะ อืม ใช่ นั่นน่ะ เนาะเขาบอกสองปีที่ตามกันมา อืม นะฮะ ใช่ แปลว่าเขาก็มัดมาประมาณนึง